ที่อีกหนึ่งคู่เลยละกันนะคะคู่นี้แหม
ไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายหรอกจริงเพราะว่ามีลูกไปแล้วสองคนนะคะ
จำได้ไหมเดือนที่ผ่านมาวันคล้ายวันเกิดพี่เอ๋

คลิปลงไอจีแบบรัวมากถี่ยิบมากเลย
แล้วก็แต่ละแคปชั่นใต้คลิปนี้นะก็
โอ้โหหวานหวานอย่างกับเพิ่งแต่งงานใหม่อะคุณ

งานนี้นะคะเพิ่งจะมีโอกาสได้เจอตัวกับพี่เอ๋
ก็เลยได้เข้าไปถามถึงความรู้สึกในวันนั้นค่ะ
โดยเธอเผยว่าดีใจมาก

แล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรให้เราบ้างแล้วล่ะ
แล้วก็เดินเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรมีเทียนใช่ป่ะจุดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็ยืนหล่อมากเขาให้มาแล้วค่ะให้มาแล้ว
ให้เป็นเงิน ให้เป็นเงินเพราะว่าเขาเป็นคนที่ซื้อของขวัญได้ ได้ไม่น่าใช้เลยอะ
คือเขาก็เลยบอกว่าเออเอาไปอยากได้อะไรก็เอาไปซื้อเองอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่บอกดีกว่าแต่ก็เขาก็เครียดไปครึ่งวัน
เป็นของขวัญที่หลาย ๆ คนเนี่ยชอบ เป็น่ เงินนะคะ ใช คุณ
คือเราสองคน อย่างที่บอกไปว่าเออถ้าไม่มีเวลาให้เงินก็ได้
นี่แหละคือสาวชอบมากอยากได้อะไรก็ไปซื้อเอาแล้วกันนะ
เออบางทีซื้อของให้อาจจะไม่ถูกใจไงแต่ว่าวันเกิดที่ผ่านมาเนี่ย
ต้องบอกว่าเกือบจะมีงอนกันนะจ๊ะถ้ายังจำกันได้
เนียนทำเป็นลืมทำเป็นแบบไม่สนใจ

จะมีแบบโซพรงเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้
ซึ่งคุณเอ๋เนี่ยเขาก็ถามแล้วนะว่า
พ่อวันนี้ไปกินกุ้ง

แต่ว่าเตอร์ไพรส์ชุดใหญ่น้ำหูน้ำตาแตกกันเลยนะจ๊